สวัสดีครับกีฬาในช่วงสายวันนี้นะครับ
เรามาติดตามความพร้อมของนักเตะเลสเตอร์ในการบุกไปเยือนคาดีฟ
ซึ่งเจมี่วาดี้เป็นตัวแทนของนักเตะนะครับ
ในการออกมาบอกว่าจะสู้เต็มที่เพื่อประธานสโมสรคุณวิชัยครับ
ส่วนหน้าดีกรีทีมชาติอังกฤษนะครับได้ออกมาบอกก่อนเกมพรีเมียร์ลีกที่จะบุกไปเยือนคาร์ดิฟในคืนวันนี้ว่าทุกคนจะทำผลงานในสนามให้คุณวิชัยเจ้าของสโมสรที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์เฮลิคอปเตอร์ตกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาได้ภาคภูมิใจ
ยอมรับว่าเป็นช่วงเวลาที่มันยากลำบากมากที่สุดในชีวิตของตัวเองเหมือนกันรวมไปถึงทีมด้วยนะครับที่ต้องผ่านอุปสรรคตรงนี้แล้วก็ความเสียใจไปให้ได้
พอจบเกมปั๊บเนี่ยจะเดินทางมาที่ประเทศไทยทันทีเพื่อร่วมพิธีศพของคุณวิชัยครับ
ส่วนทีมเลสเตอร์ครับได้ออกมาแถลงว่าเตรียมจะตอบแทนแฟนบอลของตัวเองนะครับด้วยการเลี้ยงอาหารเช้าแล้วก็แจกเสื้อยืดที่ระลึกถึงคุณวิชัยให้กับแฟนบอลที่เดินทางไปเชียร์ทีมในเกมพบกับคาร์ดิฟที่จะเตะกันในเวลา สามโมงเย็นที่อังกฤษหรือว่าตรงกับบ้านเราเนี่ยก็คือ สี่ทุ่มนะครับซึ่งเลสเตอร์นั้นจะเริ่มแจกเสื้อให้กับผู้ที่มีตั๋วเข้าชม การแข่งขันก่อนเกมขณะที่แผนเดิมนั้นจะแจกผ้าพันคอ
สโมสรแต่ว่าได้เปลี่ยนมาเป็นเสื้อยืดที่ระลึกแทนครับ ส่วนนีวอนอผู้จัดการทีมคาดีก็บอกว่าคุณวิชัยนะครับคงอยากจะเห็นนักเตะลงเล่นในเกมนี้
นอกจากนี้ก็ยังบอกได้ว่าทางวินเซนตันเจ้าของทีมคาดิฟชาวมาเลเซียรู้จักกับคุณวิชัยเป็นการส่วนตัวมานานแล้ว
และวินเซนตันก็จะได้นำ พวงหรีดนะครับไปวางไว้ที่กลางสนามเพื่อเป็นการไว้อะไรให้กับคุณวิชัยก่อนเกมจะเริ่มด้วยเช่นกันครับ
ทุ่มครึ่งบอลมัดจะเปิดบ้านเจอกับแมนเชสเตอร์ยูเนเต็ด
แล้วก็เที่ยงคืนครึ่งเนี่ยอาเซนอลพบกับเลี้ยภูเป็นคู่ใหญ่
ส่วนตีสองสี่สิบห้านะครับวูฟแฮมตันจะพบกับทางสเปอร์นะครับ
นี่คือโปรแกรมการแข่งขันน่าสนใจในค่ำคืนนี้ครับ